คุณผู้ชมกลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
กำลังพยายามหาเรื่องราวแล้วก็ดูแฮชแท็กที่เขาบอกว่าฮิตมากตอนนี้
เรื่องของคุณหมอทันตแพทย์หญิงหนีใช้ทุนตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ก็มีหลายคนออกมาให้คำวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พูดถึงกระแสนี้ย้อนกลับไปเนี่ย
จุดเริ่มต้นมาจากว่าทันตแพทย์คุณหมอทอมนะครับคุณหมอพเด็จ พูลวิทยกิจเนี่ยเขาออกมาโพสต์ค่ะ
คือต้องการจะอโหสิกรรมให้กับคุณหมอผู้หญิงรายนี้ที่หนีใช้ทุนไป
เพราะว่าทำให้คนที่เซ็นค้ำประกันต้องมาใช้เงินแทน
เพราะว่าได้ทุน จากรัฐบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศทั้งปโทปเอก ค่ะ
แล้วก็กลับมาใช้ทุนระยะเวลาไม่น้อยกว่า สอง เท่าของการไปทำงานแล้วก็ไปเรียนอยู่
เรียนหกปีต้องใช้ทุนบวกไปอีกก็เป็นสิบสองปีแต่สุดท้ายคุณหมอผู้หญิงนั้น หายไป
ค่ะแล้วคนที่ต้องมาใช้ทุนแทนเป็นผู้ที่ค้ำประกันเนี่ยเป็นอาจารย์ของทันตแพทย์หญิงคนนี้
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นปีที่มาต้องใช้เงินแทน
ทุกคนบอกว่าตอนนี้ก็ก้มหน้าแล้วก็ต้องหาเงินมาใช้ไปกู้เงินมาใช้รวมแล้วก็แปดล้านกว่าบาทนะครับ
ณวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าถ้าเกิดนับไปอีกไม่กี่วันวันวาเลนไทน์เนี่ยหลายคนน่าจะมีความสุข
แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งคดีนี้ก็จะหมดอายุความเหมือนกัน
คุณผู้ชมครับล่าสุดนี้นะครับทำให้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นก็ออกมาชี้แจงถึงกรณีอนุญาตให้อดีตทันตแพทย์หญิงนั้นลาออกครับ
โดยบอกว่าเป็นคนละเรื่องกันกับการชดใช้ทุนการศึกษา พร้อมทั้งเตรียมที่จะฟ้องล้มละลายทันตแพทย์หญิงหนีทุนนะครับ
เพื่อที่จะเป็นการดำเนินคดีข้ามประเทศครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวริยะนะครับรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ออกแถลงการกรณีอดีตทันตแพทย์หญิงดลฤดีจำลองราช ขอลาศึกษาต่อปริญญาโทและปริญญาเอกที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
และไม่ชดใช้ทุนตามสัญญา
ทำให้ภาระนั้นก็ตกไปอยู่กับผู้ค้ำประกันทั้งสี่คน
ทางมหาวิทยาลัยยืนยันว่าได้ติดตามทวงถามหนี้อดีตทันตแพทย์หญิงมาโดยตลอด
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ยื่นหนังสือขอลาออกอย่างเป็นทางการ
และทางสำนักงานการอุดมศึกษาได้ยับยั้งการให้ทุนการศึกษาด้วยนะครับ
ขณะนี้ครับมูลค่าทุนการศึกษาที่ใช้ไป สิบ ล้านบาท
เมื่อรวมกับดอกเบี้ยและเงินผิดสัญญาที่อดีตทันตแพทย์หญิงดลฤดีนั้น
ต้องชดใช้ก็รวมเงินต้นรวมดอกเบี้ยทั้งสิ้นแล้วนะครับ
ล้านบาทครับ แต่เมื่อไม่สามารถติดต่อผู้รับทุนได้
ต้องดำเนินการให้ผู้ค้ำประกันคือทันตแพทย์พเด็จ รวมทั้งอาจารย์หมอ
และแพทย์หญิงอีกสองคนเข้ามารับผิดชอบ
ซึ่งได้ยื่นคำร้องขอชดใช้ในอัตราทุนการศึกษาปลอดดอกเบี้ย
รวม แปด ล้านบาทครับ
ในตอนนี้ผู้ค้ำประกันได้ชดใช้เงินค้ำประกันแล้ว
แต่ในส่วนของอดีตทันตแพทย์หญิงยังคงต้องกลับมา

ซึ่งหากนำเงินมาชดใช้ทางรัฐก็จะมอบคืนให้กับผู้ค้ำประกัน

อยู่ระหว่างการติดตามทวงหนี้จากทันตแพทย์หญิงดนฤดี

ซึ่งเป็นคดีในราชอาณาจักรไม่สามารถดำเนินการได้
อีกทั้งทันตแพทย์หญิงเองนั้นก็ยังคงมีท่าทีไม่ยอมชดใช้ทุนนะครับ
ซึ่งคดีนี้กำลังจะหมดอายุความวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย
จึงเตรียมจะใช้วิธีการคือฟ้องล้มละลายกับอดีตทันตแพทย์หญิงรายนี้
และไม่ให้ออกนอกประเทศภายในสามปี
ซึ่งนั้นเป็นมาตรการอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เราดำเนินการอยู่ มาดูกันอีกเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องของกระแสที่ว่าทำไมอนุญาตให้ลาออก
ตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยมหิดลบอกว่ากรณีการอนุมัติให้ลาออกนั้น
ขณะยังชดใช้ทุนไม่หมด ตามระเบียบของกพว่าด้วยการลาออกจากราชการปี สองพันห้าร้อย
ระบุว่าการชดใช้ทุนไม่หมดไม่เป็นเหตุให้สามารถยับยั้งการลาออกได้
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นระบุว่า
สำหรับการพิจารณาทุนการศึกษาลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น
คัดสรรผู้ที่ต้องการกลับมาใช้ทุนต่อยอดความรู้ให้กับประเทศ
แล้วก็จะออกกฎระเบียบให้นักศึกษากลับมาใช้ทุน พร้อมเปลี่ยนแปลงสัญญาคือให้คนในครอบครัวนี่แหละครับ
เป็นผู้ที่ค้ำประกันเพิ่มความเข้มงวด
ดูซิว่าจะใจไม้ไส้ระกรรมกับคนในครอบครัวได้หรือเปล่านะครับ ค่ะ